พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เพชรบูรณ์ค่ะมีผู้ชายคนนึงขับรถกระบะไปคืนแฟนเก่า

บีบแตรดังเลยสามสี่ที
บีบแร่เสร็จไม่พอขับรถพุ่งชนบ้านฝ่ายหญิงเลยนะคะแล้วปัญหาคือไฟลุกท่วม
รถน่ะไฟลุกท่วมทั้งคันแล้วผู้ชายคนนี้ที่ขับพุ่งไปชนอะถูกไฟคลอกตายเลยนะ
ครับเนี่ยค่ะรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีขาวคันนี้นะคะ
ทะเบียนสองทพชชิงหนึ่งห้าศูนย์สองกรุงเทพ
ชนอยู่ที่รั้วบ้านบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปดหมู่ยี่สิบเอ็ด
อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ไฟไหม้ทั้งคันคุณผู้ชม
ในรถเนี่ยก็มีศพนายนวภูมิโพธรรมธานอายุสี่สิบสองปี
สภาพศพคือไหม้เกรียมนะคะเสียชีวิตคารถอยู่แบบนี้นี่ค่ะ
ส่วนบ้าน ก็ไฟไหม้นะคะเหลือแค่กำแพง ทรัพย์สินในบ้านเสียหายหมดเลย
นางสาวลินจงชอบเต้นอายุสามสิบเจ็ดปีเจ้าของบ้านไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
นางสาวลินจงให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่านายนวภูมิผู้เสียชีวิตคือแฟนเก่าเธอ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนตอนสามทุ่มเธอก็นอนดูทีวีอยู่ในบ้าน
เห็นไฟรถส่องเข้ามาก็ลุกไปดูเห็นว่าเป็นไฟรถกระบะของเธอเอง
เธอก็เห็นไฟไหม้อยู่ในรถเห็นนายนวภูมินั่งอยู่ในรถ
ได้ยินเสียงนายนวภูมิตะโกนแต่คือฟังไม่ออกว่าตะโกนว่าอะไรอะค่ะ
ประมาณสามสี่ครั้ง ก่อนที่จะชน ค่ะ อืม ก่อนที่จะเอารถพุ่งชน อืม
เขาก็กล่าวว่าคือชนแล้วคือจะให้หนูตายไปด้วยไง
เอิญหนูก็ไวไงหนูก็เลยเปิดประตูออกมา
ก็เลยวิ่งหนีเอาตัวรอดไว้ก่อน นี่ค่ะคือนายนวภูมิเขาบีบแตร
เสร็จก็ขับรถพุ่งชนบ้านแบบเต็มเต็มเลยนะคะไฟก็ลุกท่วมแบบนี้
นางสาวลินจงเนี่ยก็บอกว่าคือไม่เข้าใจว่าทำไมแฟนเก่าเธอถึงก่อเหตุแบบนี้นะคะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านปูนชั้นเดียวหลังคาเป็นย่าแฝก
นางสาวลินจงบอกว่าตอนที่รถชนเหมือนกับไฟไปติดหลังคาบ้านนะคะ
แล้วทีเนี้ยมันลามเร็วแล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นด้วยสภาพรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีขาวคันนี้เนี่ย
ไฟไหม้ทั้งคันเลยนะคะอย่างที่เห็นห้องโดยสารนี่ไหม้เกรียมค่ะ
ก็โดนไฟไหม้ไปเหมือนกันนี่นะคะส่วนประตูรั้วบ้านมีรอยแตกรอยหักจากการถูกชน
ศพของนายนวภูมิที่อยู่ที่เบาะคนขับรถกระบะไม่เกรียมเบาะที่นั่ง
เอนอยู่ในท่านอนด้วยค่ะจากการสอบสวนนะคะ
ได้ข้อมูลมาว่าตัวผู้เสียชีวิตกับนางสาวลินจงเนี่ย
คบกันสมัยทำงานอยู่ที่ชนบุรี
ช่วงต้นปีที่ผ่านมาฝ่ายหญิงกลับมาดูแลแม่ที่บ้าน
ฝ่ายชายทำงานที่เดิมห่างกันจนต้องเลิกกัน
ก็เลิกกันแบบไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน

ฝ่ายหญิงให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแต่ก็ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกันแบบรุนแรง
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ฝ่ายชายโทรหาฝ่ายหญิง
แล้วก็มีการทวงรถกันเพราะว่าฝ่ายชายเอารถไปใช้
ฝ่ายหญิงบอกว่าอยากได้รถคืนเพราะว่ารถเป็นชื่อของฝ่ายหญิง
ฝ่ายชายก็รับบอกว่าอะงั้นเดี๋ยวจะเอาไปคืนให้
ก็ขับไปคืนแต่ว่ากลายเป็นไปก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
พุ่งมาชนตัวเองก็เสียชีวิตเลยอืมตำรวจสพศรีเทพบอกว่า
เดี๋ยวต้องเก็บรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
ส่งศพไปผ่าชนะสูตรด้วยนะคะก็ผู้เสียชีวิตมีภูมิลำเนาอยู่ที่
จังหวัดชายภูมินะคะตอนนี้ญาติญาติก็รู้เรื่องแล้ว
ก็มารับศพนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาหลังจากชนะสูตรเสร็จนะคะ